จากเรื่องราวของความฮือฮามาต่อกันที่ไอเดียกันบ้างนะคะ
เรื่องราวของไอเดียนี้จะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดนครปฐมค่ะ
นายกอบตคลองใหม่นะคะเขามีไอเดียแจ๋วมากคุณผู้ชม
ป้อมตำรวจให้เป็นรูปแบบหลักกิโลเมตร
แล้วก็ดึงดูดนักท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว
นี่ไม่ใช่หลักกิโลเมตรธรรมดาแต่ว่ามีป้อมตำรวจอยู่ข้างในด้วยนะคะ
โอ้โหสังเกตเห็นง่ายไง
ใช่ค่ะอันนี้คือตั้งอยู่ที่สามแยกวัดวังน้ำขาวตำบลคลองจินดาอำเภอสามพรานนะคะ
โดยอาคารเขาจะออกแบบเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมเลย
คล้ายกับหลักกิโลเมตรของจริงค่ะ
แต่มีขนาดใหญ่นะคะขนาดกว้างหกเมตรยาวแปดเมตรสูงสิบเมตร
สร้างเป็นสองชั้นโดยชั้นล่างก็จะเป็นที่ทำงาน

สร้างความสนใจให้กับผู้ที่ใช้รถใช้ถนนแล้วก็ประชาชนในพื้นที่ด้วยนะคะ
อันนี้คือป้อมยามนะคุณผู้ชมค่ะก็คือ
ให้ทางรปภหรือว่าผู้ที่ปฏิบัติภารกิจมาอยู่ได้จริงด้วย
เพราะว่าด้านบนเป็นที่พักได้ด้วยนะคะ
โดยรอบอาคารยังมีการเขียนบอกเส้นทางต่างที่จะสามารถสัญจรผ่านไปมา
ก็คือเป็นเหมือนหลักกิโลเมตรเลยคุณ
แต่ว่าเหมือนเพิ่มขนาดให้มันใหญ่ขึ้นมา
ประชาชนก็จะได้ดูป้ายแล้วก็สังเกตเห็นไม่หลงทาง
นายอเนกน้อยพิทักษ์ค่ะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองใหม่
เล่าให้ฟังนะคะว่าเป็นลูกศิษย์พระครูประถมจินดาพร

ซึ่งหลวงพ่อเนี่ยได้พูดคุยกันว่าจะย้ายป้อมนี้นะคะ
ป้อมคลองจินดาที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งของวัด
มาตั้งตรงสามแยกและจะก่อสร้างมอบให้กับตำรวจ
ขอออกแบบเองค่ะโดยเห็นว่าเส้นทางนี้
จะมีสถานที่ท่องเที่ยวหลายต่อหลายแห่ง
แล้วก็มีถนนหลายเส้นทางที่ประชาชนไปท่องเที่ยว

เพื่ออธิบายเส้นทางให้แก่ประชาชนที่สัญจรผ่านไปผ่านมา
และใช้เป็นสถานที่ปฏิบัติงานด้วยนะคะ
แล้วก็เป็นจุดบริการประชาชนทั้งห้องน้ำเครื่องดื่ม

เพราะว่า ก็มีคนมาถ่ายรูปเยอะ
เพราะประโยชน์ที่ได้รับก็คือ พื้นที่ในการใช้สอยมากขึ้น
เพราะว่าผมได้ออกแบบเองเป็นหลักกิโลสองชั้น
ชั้นบนจะเป็นที่นอนข้างล่างก็เป็นที่บริการประชาชน
นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเกิดประโยชน์คือได้บอกเส้นทางด้วย
ไปวัดจินดารามวัดปีดารามวัดบางช้างเหนือ
คุณผู้ชมค่ะถ้าเกิดว่าใครสัญจรผ่านไป
ผ่านมาผ่านแถวเส้นนี้แล้วก็สังเกตเห็นว่า
หลักกิโลเมตรอะไรมันใหญ่โตขนาดนี้

อันนี้คือสถานที่ปฏิบัติงานนะคะ
เพราะว่ามันเป็นสถานที่ที่สามารถบ่งบอกว่า
เราจะไปทางไหนเป็นหลักกิโลเมตรได้ภายในตัวด้วยนะคะ
และคุณผู้ชมก็สามารถไปยืนถ่ายรูปได้ด้วย
เราจะได้มีรูปถ่ายกับหลักกิโลเมตรที่มันแปลกหูแปลกตากันไป
ประชาชนก็ฮือฮาตื่นเต้นเหมือนกัน
นี่ก็เป็นไอเดียเก๋ที่นำมาฝากในวันนี้ค่ะ
ดีแล้วล่ะนักท่องเที่ยวนะครับที่ผ่านไปผ่านมา

ยืนดู ใหญ่โตจริงจัง แต่ป้ายเขาก็ ถามได้เขามีเจ้าหน้าที่อยู่ข้างใน

กิโลเมตรก็บอกหมดรวมไปถึงวัดบางช้างเหนืออะไรเนี่ยก็ไปได้ง่ายเลย
สะดวกดีเห็นชัดเจนแล้วก็เป็นแหล่งถ่ายรูปได้ด้วยนะคะคุณผู้ชม